ไปนี่เลยน้องจะพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเล
เรือตั้งเกไปดูปากการัง
ไม่ได้พาไปทะเลหรอกแต่พาไปลงใต้นครซี่ธรรมรัฐคุณผู้ชม
ไปกับนางง่าแกไปขอพรนี่ไหว้ท้าเวสสุวรรณคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะรับทรัพย์รับเรื่องดีกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม

นางหงาคารวาลกราบศักระท้าเวสวรรณที่วัดพระเขาพระทอง
วัดนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นจุดหมายสำคัญของคนในแล้วก็นอกพื้นที่นะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่จะมาขอกันในเรื่องของการเรื่องงาน
แล้วก็ช่วงปีใหม่แบบนี้คนมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตลอดปีตลอดไปค่ะ
นอกจากนางหงาจะพาไปไหว้ทาเวสุวรรณแล้วพี่แจ๊คขวัญดูดีๆ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นางหงาและเพื่อนนักดนตรีเพื่อชีวิตจะเปิดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลที่วัดเขาพระทองนครศรีธรรมราชนี่นะคะ
เนื่องจากอะไรวัดใหญ่จริงแต่ว่าโบสถ์ยังสร้างไม่เรียบร้อย
งั้นก็เล่นคอนเสิร์ตหารายได้สมทบทุนสร้างโบสถ์วัดเขาพระทองกันด้วยค่ะ
ปิดท้ายที่ไฮไลท์สำคัญไอ้ยาลังกา

จุดประทัดถวายจำนวน หนึ่งพัน นัดเอาให้มันดังปังกันไปเลยตลอดปี
เราเองก็ไม่พลาดสตาร์ทวันแรกมาเลยส่องปลายประทัดมาให้คุณผู้ชมนะคะ

เลขสวยปะล่ะสองหกห้าก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปเลยนะคะ
เหมือนกันนะเป็นเลขแบบว่าโอ้หกห้าเนี่ยมันมีแบบว่าเสี่ยงเกี่ยวข้องกับปีที่แล้ว

หรือว่าเราต้องก้าวไปอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ เขาเรียกว่าบวกแล้วก็ลบ บวก